ถามน้องก๊อฟหน่อยในฐานะที่บวชเรียนมาแล้ว
แล้วก็มีใจเป็นบุญกุศลด้วย

เคยร่วมเป็นเจ้าภาพงานบวชงานอุปสมบทไหม?

ร่วมแบบไหนช่วยปัจจัยหรือว่ายังไงฮะ
เป็นเจ้าภาพเองก็คือออกเงินบวชให้กับน้องชายกับพี่ชาย
อันนั้นคือเป็นคนเป็นคนรู้จักเป็นญาติใช่ไหม

ก็คือมีการแชร์ภาพนี่ครับแชร์ภาพนี้เลย
พระท่านอยู่ข้างหลังสองคนนั่งหน้านี่จะบวช

ขอเชิญประชาชนทั่วไปร่วมบุญหน่อยนะครับ
นี่แหละฮะกรณีที่บนเฟซบุ๊กมีการแชร์
แล้วก็โพสต์ภาพนี้
เป็นการเชิญร่วมบุญเป็นเจ้าภาพงานอุปสมบทพระสองรูป

คือนายบุญมีศรีด้วงอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายนนติชัยโสภากุลอายุสามสิบสามปี
คือไม่มีปัจจัยเพียงพอที่จะการบวชเองนะครับ
โดยจะบวชเงียบนะวัดบ้านบัววัดอำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลรัชธานีวันพุธที่สิบสองพฤษภาคม
มีการระบุเลขบัญชีและระบุชื่อบัญชีพระปิยวัฒน์ปุ๋ยไฟล์
จนมีคนใจบุญเนี่ยโอนเงินไปร่วมเป็นเจ้าภาพก๊อฟ
คือร่วมบุญโดยวิธีโอนเงินไป
รวมแล้วดูจากสลิปในคอมเมนต์เนี่ยกว่า สามหมื่น บาทครับ โอ้
ก็เพียงพอนะในการจัดงานบวช
ครับ ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบกับพระปิยวัตรปุยฝ้าย
ท่านอายุสามสิบปีนะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดบ้านบัววัด เป็นพระที่ปรากฏชื่อเจ้าของบัญชีครับ
แล้วก็ไปเจอนายบุญมีศรีด้วงและนายนนติชัยโสภากุล
ผู้ชายสองคนในภาพที่กำลังจะบวชนั่นแหละฮะ
ทำไปทำมาคุณผู้ชมเรื่องมันกลับตลปัด
ยังไงอะพี่เบิร์ต พระปิยวัฒน์เล่าแบบนี้ปุ้ยคุณผู้ชมครับ
บอกว่านายจักรพลตัวละครใหม่นะ นายจักรพลเนี่ย
เป็นเพื่อนสมัยเรียนติดต่อมาบอกว่าจะมีคนมาบวชที่วัดสองคนนะท่าน
คือนายบุญมีกับนายนนติชัยเนี่ยซึ่งท่านก็รู้จักสองคนนี้ด้วย
พฤษภาคมจักรพลพาบุญมีกับนนติชัยมาฮะขออภัยฮะ
มาแล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับท่านเจ้าอาวาสนี่รูปเมื่อกี้
ตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจว่าจักรพลนั่นแหละจะเป็นเจ้าภาพงานบวช
เพราะจักรพลเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นญาติของนายนนติชัยด้วยนะครับ
จากนั้นนายจักรพลก็ชวนพระปิยวัตรไปเปิดบัญชีธนาคารแบบนี้
แล้วก็ถ่ายรูปไว้แบบนี้นะฮะมันเป็นยังไงลองฟังดูฮะ
ไปเปิดบัญชี อาตมาก็ว่าอยู่คันไปเปิดบัญชีนี่หาบัญชีเฮ็ดออกแบบโซเชียลบอกบุญไปในเฟซในหยังข่อยบ่เอานำเด้ ข่อยบ่เอาเด้อาตมาว่าอยู่เออ ข่อยบ่เอา
บ้านเพิ่นก็ว่าบ่บ่ครับบ่ยากบ่เดือดร้อนปานนั้นดอก เออ บ่เดือดร้อนปานนั้นดอกเพิ่นว่า แต่ว่าคันได้เงินมาซ้ำราคาพระ
หกพันนี่อาจารย์ก็ต้องไปปิดบัญชีเพิ่นว่ากับผมแต่ว่าอาจารย์อ่าไปเปิดบัญชีมาแล้วนี่อาจารย์จะถือแต่ เอ ที เอ็ม สมุดผมผมเสียไว้นำ เออเพิ่นว่า
ก็ด้วยความรู้เฮาบ่ถึงการของอาตมาก็เลยได้ไปนำเพิ่น
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับคือจะทำจะหลอกพระก็ต้องบอกว่าหลอกเนียนเหมือนกัน
เพราะว่าวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยระหว่างเปิดบัญชีเป็นชื่อพระปิยวัฒน์เนี่ย
พนักงานธนาคารถามไงเดี๋ยวนี้เวลาเปิดบัญชีเนี่ย
เขาจะถามว่าคุณจะใช้แอปไหม

ก็เลยพนักงานธนาคารถามว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะใช้แอปไหม

นะฮะ นายจักรพลทำหน้าที่ไปคุยแทนครับ

สมุดบัญชีนายจักรพลเป็นคนถือ

หลังจากมีญาติโยมสอบถามเรื่องการรับบริจาคมา
แล้วก็มีข้อความขอเชิญมาร่วมเป็นเจ้าภาพงานบวช
จึงเรียกนายบุญมีกับนายนันติชัยมาสอบถาม
ทั้งสองคนบอกว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
นายจักรพลจะเอารูปถ่ายที่ถ่ายวันนั้น
ไปลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอรับเงินบริจาค

ล่าสุดครับพระปิยวัตรไปปิดบัญชีธนาคารแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็พานายมุนบีนายนนติชัยเนี่ย
เข้าแจ้งความที่สพวารินชำราบ
ให้ดำเนินคดีกับนายจักรพลฐานช่อกงประชาชนครับ
ขณะที่แอดมินเพจบอกบุญทั่วไทย
ก็เข้าแจ้งความเหมือนกันที่สพภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากถูกจักรพลเนี่ยนะฮะ
จักรพลไปหลอกเอาเครื่องกองบวช
นี่เขาบอกว่าเครื่องกองบวชราคาตั้งเจ็ดพันบาท
มันแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอย่างไร

ก็จะมีแบบธรรมดาหรือแบบที่มันสวยหน่อย

ชุดใหญ่พอสมควร อ่าเจ็ดพันชุดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าไอ้ที่จักรพลไปบอกน่ะคือยังไม่ได้จ่ายตังค์ ครับ
ทั้งนี้ทางเพจบอกบุญทั่วไทยเขาบอกว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะจ๊ะกับนายจักรพลเนี่ย
แล้วก็ไม่มีส่วนในการเปิดรับบริจาคแต่อย่างใดด้วยนะฮะ

หากินอะไรแบบนี้นะฮะ